ดูเรื่องของคุณแตงโมนิดาค่ะ
โพสต์ข้อความเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วขอย้อนอีกทีหนึ่ง

ภาพแรกที่มีการโพสต์ค่ะพี่อุ๋ยเป็นภาพคุณกติก
นี่ค่ะสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานเป็นภาพด้านหลังของคุณกระติกนะคะ ครับ
ยืนหันหลังบกมือและมีข้อความว่าหนูถูกทำร้ายจากเพื่อนที่เรารักและไว้ใจ อืม
ก็มีแซนกระติกปอมีข้อความว่าเรายังไม่ไปไหน
เรายังรอความจริงจากปากทั้งห้าคนอยู่
แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงเราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน
ใช่อันนี้คือภาพที่สองที่โพสต์เซลฟี่บนเรือ
อันนี้คือภาพตอนสี่โมงเย็นนะคะเมื่อวานนี้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเรายังไม่ไปไหนเรายังรอความจริงจากปากทั้งห้าคนอยู่
แต่ถ้ายังไม่พูดความจริงเราจะเปิดความจริงให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน
ว่าเหตุเกิดบนเรือคืออะไรลบข้อมูลมือถืออย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้

ทุ่มสี่สิบนาทีมีการโพสต์คลิปกระติกในวันเกิดเหตุ
ตอนที่พยายามจะขึ้นเรือด้วยรองเท้าส้นเข็มอะค่ะสุดท้ายก็ต้องถอดรองเท้าออก
เดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้กันหน่อย ครับ ลองดูลองดูรองเท้าส้นสูงลองดูลองดูลองดู เออไป
ตามข่าวกันต่อค่ะเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก.ครับ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตัวเลขคะแนนอะไรก็ขึ้นหน้าจอให้ตลอดอยู่แล้ว

คือนอกจากภาพนิ่งแล้วมีคลิปวิดีโอด้วย
ใช่ค่ะตอนสักทุ่มสี่สิบโพสต์คลิปนี้
เมื่อวานนี้นะคะคุณกติกจะขึ้นเรือแต่ใส่ส้นเข็มก็เลยต้องถอดรองเท้าออกก่อนจะขึ้นเรือ
ทีนี้มีต่อค่ะมีข้อความค่ะบอกว่าเราฉี่ไม่ได้หรอกท้ายเรือ
ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัด เธอยังต้องเกาะแขนผู้ชายสองคนประคองเลย
เราพูดไม่ได้ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรักนี่นะคะ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพวาดผู้หญิงกำลังเงยหน้าอ้าปากกว้าง
และมีเม็ดยาหลายสีกำลังร่วงลงสู่ปาก
คนก็สงสัยมาก ใครโพสต์ แต่ละโพสต์แต่ละข้อความมีความหมายยังไง อืม
ทุ่มสิบสี่นาทีเมื่อวานมีการโพสต์ภาพในสตอรี่นะคะ
นี่โมเองนะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งโมไปโมจะทำให้ความจริงปรากฏ
โมไม่ต้องการอะไรนอกจากความรักที่ทุกคนมอบให้โมในตอนนี้
โพสต์ภาพวาดผู้หญิง เงยหน้าอ้าปากกว้าง เม็ดยาหลายสีร่วงลงสู่ปาก
หันหน้ามาที่หัวไหล่ขวามีรอยสักแล้วก็มีข้อความว่าเพื่อนรักเลิกทำนิสัยขี้โกงขี้ขโมยได้แล้ว
ช่วยติดตามเพจนี้นะคะเราจะเปิดข้อมูลทั้งหมดในเพจนี้เท่านั้นตอนสักตีห้าได้ค่ะ

กำลังดูโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีข้อความยังมีข้อมูลความจริงอีก
ก่อนเผาเราปิดเฟสเราอย่าคิดว่าจะปิดปากเราได้ไอ้เพื่อนรัก
ประมาณนี้เก้าโมงสี่สิบสี่นาทีโพสต์ภาพโรเบิร์ตตอนขับเรือในมือถือแก้ววาย
แล้วก็มีข้อความบอกว่าพี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรมหนูถามว่าจะไปทำไม
เขาบอกจะไปรอเพื่อนถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหมต้องตามต่อค่ะ
โมงค่ะมีการโพสต์ภาพกระติกในท่าต่างที่ท้ายเรือที่อู่จอดเรือ
เที่ยงครึ่งโพสต์ภาพผู้หญิงสองคนนั่งท้ายเรือแล้วก็มีข้อความว่า
คนที่นั่งอยู่ท้ายเรือก็คือพวกเธอไอ้เพื่อนรักตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบห้าตัวกูไม่อยู่บนเรือแล้ว
ถ้าใครอยากเห็นภาพสุดท้ายในเครื่องโมเดี๋ยวจะลงให้ดูกันนะคะ

รูปสุดท้ายที่หนูถ่ายคืนนั้น แล้วใครถ่ายรูปตอนสี่ทุ่มสิบสามให้เธอจ๊ะไอ้เพื่อนรัก
คือเหมือนทิ้งเป็นประเด็นคำถามให้แบบให้ตามต่อให้สงสัยต่อเนื่องเลยค่ะ
คือถ้าดูจากตรงนี้แสดงว่าคุณตังโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่สองทุ่มครึ่งอย่างนี้

แล้วที่ว่าไปถ่ายรูปแถวสะพงสะพานอะไรพวกนั้น
บอกใครถ่ายให้สี่ทุ่มสิบสามเนี่ยใครถ่ายให้ โอ้โห
บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีโพสต์ต่อค่ะเป็นภาพขา
นี่นะคะคาดว่าน่าจะเป็นขาของคุณแตงโมมีรอยช้ำด้วย
แล้วก็มีข้อความว่าขาเราเจ็บเราจะไปนั่งยองฉี่ท้ายเรือได้ยังไงนะไอ้เพื่อนรัก
โมงครึ่งค่ะโพสต์คลิปคุณตังโมนั่งอยู่ที่หัวเรือ
หันหน้ามาหาคนในเรือสีหน้ายิ้มแย้ม
นี่ค่ะแล้วก็มีข้อความว่าขนาดนั่งเรือเล่นคลื่นยังกระแทกขนาดนี้
แล้วเราจะไปฉี่ท้ายเรือได้เหรอใช่ไหมเพื่อนรัก
จะทิ้งท้ายอย่างนี้ตลอดนะคะทุกโพสต์
ว่ายังไงเพื่อนรักใช่ไหมเพื่อนรักไอ้เพื่อนรักอะไรแบบเนี้ยครับ
ทีนี้ค่ะ คนยิ่งสงสัยว่าเอ๊ะใครโพสต์
เมื่อวานนี้เราไปถามคุณแม่มานะคะพี่อุ๋ยคุณแม่ว่ายังไง
คือตอนแรกคนสงสัยว่าคุณแม่หรือเปล่าคุณแม่มีรหัสมีพาสเวิร์ดมีอะไรของคุณตังโมหรือเปล่า
แม่บอกแม่ไม่ได้โพสต์แม่บอกแม่สงสัยกระติก
เราไปถามกติกกติกบอกเปล่าเลยมือถืออะไรของแตงโมเนี่ย
ตำรวจเขาเก็บไปหมดแล้วแล้วเขาส่งคืนไปแล้วแล้วแม่น่าจะเก็บอยู่หรือเปล่า
เพื่อนของคุณแตงโมที่แม่บอกว่ามีรหัสนะคะ
อย่างคุณฮิปโปคุณแอนนาเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องไม่ได้เป็นคนโพสต์อะไรเลย
แต่แสดงว่าคนที่เขาโพสต์ปล่อยภาพปล่อยคลิปตรงนี้เนี่ยมีภาพมีคลิปเยอะมาก

หรือว่าวันอื่นอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปถามทนายแม่ ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความในคดีของคุณแตงโม
ไม่รู้ว่าตอนนี้กับคุณแม่ยังคุยกันแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
แต่เอาเป็นว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะเรื่องที่ว่า
คุณแม่คุณแตงโม ท่าทีเนี่ยเปลี่ยนไปเกี่ยวกับการให้ทนายเดชาทำคดีนี้หรือเปล่า
หรือให้เป็นที่ปรึกษาในคดีนี้ทนายเดชาบอกว่าหลังจากที่ปรากฏโพสต์นะครับ
โดยเฉพาะโพสต์ของทนายตั้มที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ความจริงเนี่ยได้คุยกับทนายตั้ม
ก่อนที่ทนายตั้มจะโพสต์คุยกันอยู่สักสิบนาที สังคมอาจจะมองว่าทนายเดชากับทนายตั้ม
ตอนนี้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ยังรักกันดีอยู่ทนายเดชาบอก
ได้คุยกันตั้งแต่ตอนทนายตั้มอยู่ฝรั่งเศส ว่าแม่คุณแตงโมเนี่ยโทรไป โทรไปทำนองว่า
จะจ้างทนายตั้มให้เป็นทนายแทนทนายเดชา เอ้ายังไงกันเนี่ย ทนายตั้มกับทนายเดชาเนี่ยนะฮะ
ทนายเดชายืนยันว่าคุยกันตลอด อยู่ในกลุ่มทนายดังเจ็ดคนยังรักกันเหนียวแน่น
แล้วก็แสดงความเห็นว่าถ้าใครจะมาช่วยเป็นทนายความคนใหม่ให้กับคุณแม่คุณแตงโมยินดีเลยเต็มที่เลย
แต่ทนายตั้มบอกแล้วว่าเขาไม่รับทนายเดชาบอกได้คุยด้วยแล้ว เราก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วทนายเดชาล่าสุดคุยกับคุณแม่คุณแตงโมว่ายังไงบ้าง
ทนายเดชาบอกว่าคุยแล้วนะฮะคุยแล้วได้ความว่ายังไงเนี่ยลองฟังนะครับ
ถ้าใครจะมาช่วยเป็นทนายความคนใหม่ให้แม่น้องแตงโมเนี่ยเต็มใจเลยเต็มที่เลยนะแต่คุยกับตั้มแล้วตั้มก็ไม่รับ นะครับไม่ไม่เอานะครับ นะฮะ
นะนำคือเป็นหนึ่งในเจ็ดทนาย เอ่อคนเอ่อ

ทนายตั้มบอกว่าเป็นคนสนิทของคุณแม่

คนสนิทของคุณแม่แตงโมนะครับ
นะนะครับ แล้วตอนนี้ได้พูดคุยกับคุณแม่ยังครับ

แกเป็นคนชอบคุยนานนะครับ
มีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลของคุณแตงโมเกิดขึ้นแล้วคุณแม่คุณแตงโมก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนไปดำเนินการไปทำอะไร
นะแล้วใครจะเป็นคนทำนะเออหรือว่าบังแจ๊กหรือเปล่า ที่เคยออกมาเปิดเผ
มันอยู่ในสำนวนการสอบสวนที่ตำรวจส่งให้อายการบอกแล้วหมด
แล้วนะครับ ทีนี้ทนายเดชายังบอกว่าจริงแล้วคุณแม่คุณแตงโม
ยังติดใจสงสัยภาพในโทรศัพท์คุณแตงโมอยู่สองคลิปด้วยกันเป็น
ภาพก่อนที่คุณแตงโมจะตกจากเรือว่ามีการทะเลาะทำร้ายร่าง
กายกันหรือเปล่า จริงแล้วยังไม่มีความชัดเจนก็เลยแนะนำ
คุณแม่ไปว่าให้รับฟังไว้ก่อนแล้วก็นำเข้าไปในสำนวนกับอายการ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขณะเดียวกันวันนี้ทนายเดชาได้ไปที่สอนอ
โคครามนะครับไปพบพนักงานสอบสวนไปให้ปากคำเพิ่มเติมจาก
คดีความที่แจ้งความดำเนินคดีหมินประมาท กับนายอัจฉริยะเรื
รัตนพงศ์เอาไว้ ทนายเดชาบอกว่าจากนี้ไปนายอัจฉริยะคง
จะไม่ว่างแล้ว เพราะว่าจะดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกหลายคดีแล้ว
มีคดีที่ตำรวจเนี่ยเตรียมจะฟ้องร้องอีกเป็นจำนวนมาก
ก็เก็บทุกวันนะครับยิ่งพูดก็ดำเนินคดีดำเนินคดีทุกวัน นะครับ
สงสารลูกเมียเขาไม่รู้จะทำยังไงมันคดีมันเยอะเหลือเกินนะ
แล้วก็ที่สพนครศรีอยุธยาก็อีกคดีหนึ่ง นะครับ
จนจนล่าสุดที่เขาเหมือนมีการไล่สดแล้วก็เริ่มเก็บตัวเริ่มมีการฝากฝังไว้ค่ะอยากจะฝากถึงอะไรไหมเอ่ยตรงนี้ค่ะ

ถ้าเขามีหลักฐานว่ามีคนเห็นคนฆ่าเลยล่ะโอ้แล้วทำไมไม่
นี่ทนายเดชาโพสต์ล่าสุดบอกว่าทฤษฎีสมคบคิดนะ
บอกเป็นทฤษฎีสมคบคิดช่วงใกล้เผาร่างแตงโม
และอายการกำลังจะยื่นฟ้องคดีต่อสารจังหวัดนนทบุรี

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ก็คุยกับทีมข่าวของเราก็สงสัยบังแจ๊กพี่อุ๋ย
ทนายตั้มบอกว่า ส่วน ตัวนะเชื่อว่าเป็นฝีมือบังแจ๊กเออ ทำไมล่ะ
ก็เนี่ยสงสัยเหมือนพี่อุ๋ยแล้วว่าทำไมคิดแบบนั้นนะคะ

แล้วขู่ว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยข้อมูลที่คุยกับคุณแตงโมนะ

สสวันก็เลยอ้าวบางแจ๊กมาขู่แบบนี้ต้องการอะไร
เออแล้วไปได้ข้อมูลมาได้ยังไง นั่นน่ะสิคะ

ก็เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับบางแจ๊กเนี่ยได้มีการไลน์ไปหาสสวัน
แล้วก็ได้มีการขู่
ว่าเดี๋ยวจะเปิดเผยข้อมูลที่คุยกับแตงโมนะนะครับ
ทางสสวันเนี่ยเขาก็ไม่รู้จุดมุ่งหมายหรอกว่าบางแจ๊กต้องการอะไรยังไง
แล้วก็ไปเปิดคลิปเสียงของสสวันที่เคยคุยกับทาง น้องแตงโมจริงๆ
มันมาได้ยังไงนะครับเขาก็เลยไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเขาเคยส่งเสียงเนี้ยไปในไลน์ของน้องแตงโมจริงๆ
นะครับก็เลยรู้ว่าน่าจะเป็นบังแจ๊ก
ทนายตั้มก็เลยฝากบอกคนที่กำลังกระทำสิ่งนี้อยู่นะคะว่าควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลกันด้วย
เพราะไม่มีใครรู้ได้เลยว่าสิ่งที่นำมาเผยแพร่อยู่ตอนนี้ทำไปเพราะอยากคลี่คลายคดี
หรือทำไปเพราะแค่ต้องการสร้างกระแสกันแน่ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าไอ้สิ่งที่เอามาเปิดเผยเนี่ยมันมีผลกับรูปคดีหรือไม่อย่างไร

ใช่ไหมคือถ้าถ้าจะเป็นบังแจ๊กจริงหรือเป็นใครก็ตามจริงเนี่ย
แต่มันคงจะต้องมีคนส่งข้อมูลพวกพาสเวิร์ดพวกอะไรต่างนานา
ของเฟสของคุณตังโมไปให้สิ

หรือข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือเลยหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีภาพบางภาพที่เราไม่เคยเห็น

เล่าข่าวการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดามาเนี่ย

หรือแม้แต่สิ่งที่คุณวันอยู่บำรุงเคยคุยกับคุณตังโม

คือเหมือนกับคุยทางไลน์แล้วส่งคลิปเสียงไปไปปรึกษาหารืออะไรกัน
ซึ่งไม่ใช่เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่ว่าไปลงลงเรืออะไรหรอก

ทีมข่าวของเราก็ถามไปยังบังแจ๊กนะครับ
แจ๊กที่ก่อนหน้านี้เคยเปิดเผยเรื่องผ้าคลุมสีขาวของคุณตังโม
บอกโอ้โหมีคนส่งไปให้ถึงต่างประเทศอะผ้าลายลูกไม้อะ
ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยบังแจ๊กว่าอย่างไร

แจ๊กเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ ไม่มีใครส่งอะไรมาให้ทั้งสิ้น
ทีนี้ก็ต้องรอฟังแล้วล่ะว่าจะเป็นใคร

ก็ต้องเป็นใครก็ไม่รู้ล่ะ
ที่จะต้องไปเพราะว่าคุณตังโมก็ต้องเธอเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะแล้วต้องการอะไรคะการมาโพสต์อะไรแบบนี้อะเนาะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
คุณอัจฉริยะว่ายังไงบ้างเรื่องนี้ลองฟังดูค่ะ
ตามที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย ได้มีการไปโพสต์กล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับ
นำเอกสารนะที่ ไปร่วมมือกับบังแจ็คที่ได้จากคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย
แล้วก็ไปร่วมมือกับบังแจ็คนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับตั้งแต่น้องแตงโมเสียชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ผมยังไม่เคยเจอคุณแม่น้องแตงโมเลยนะแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับคุณแม่น้องแตงโมเลยนะครับ
ให้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณแม่น้องแตงโมว่าเคยเจออัจฉริยะไหมเคยพูดคุยกับอัจฉริยะไหม
ทนายตั้มอย่ามั่วนะครับผมไม่เคยไปยุ่งกับบังแจ็คเพราะบังแจ็คไม่มีราคาสำหรับผมนะครับ
คุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้ตัวเขาเองมีหลักฐานจากบุคคลบนเรือคนนึงค่ะ
ตั้งใจส่งมาให้คือส่งผ่านตัวแทนมาให้นะครับ
เป็นใครไม่ขอบอกแต่มั่นใจได้เลยว่ามันทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือฆาตกรรม อืม
เราเนี่ย ได้ของเนี่ยนะครับ มาจากบุคคลบนเรือ คนหนึ่งนะครับ
โดยผ่านตัวแทนมาให้เรานะครับต้องบอกก่อนโดยผ่านตัวแทนมาให้เรานะครับ
ส่วนจะเป็นใครนั้นน่ะเราขออนุญาตไม่ตอบแต่ถ้า ที่ผมส่งให้ผู้สื่อข่าวนะครับ
ผมยินดีให้ผู้สื่อข่าวเอาไปเปิดเผยได้นะครับเรามีดียิ่งกว่าที่เขากำลังเปิดอยู่นะครับ
เรามีภาพ นะวิดีโอต่างๆที่มีการทำร้ายกันบนเรือ นะครับนะ
แล้วก็ใครเป็นคนก่อเหตุบ้างใครร่วมกระบวนการบ้าง อันเนี้ยผมมีนะ
ขอให้เข้าใจด้วยว่าไม่เป็นอย่างที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดกล่าวหาผมอยู่
ผมถึงแม้คุณจะมาพูดว่าผมเป็นเพื่อนรักเดชาเนี่ยนะครับ
อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ คุณผู้ชมสิบโมงค่ะ คุณ อัจฉริยะบอกว่าเราเนี่ยได้ ของเนี่ย
จะไปยื่นกรรมธิการสิทธิมนุษยชนผ่านคุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะ
เนื่องจากมีหลักฐานใหม่ว่ามันคือฆาตกรรมอำพราง
คืออยากจะให้กรรมธิการมีคำสั่งไปที่รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมนำเรือไปตรวจหาคราบเลือดอีกครั้งหนึ่ง
หรือถ้าหากอายการจะให้เป็นพยานก็ร่วมที่จะยินดีที่จะไปทำนะคะ
คือคุณอัจฉริยะได้ทิ้งท้ายถึงทนายตั้มเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านถ้าไม่ปล่อยคลิปเสียงออกมา
นายตั้มคงไม่มีชื่อเสียงมาทุกวันนี้
ก็บอกว่าทนายตั้มไม่ได้ดังเพราะฝีมือหรือเปล่า
แต่ดังเพราะตัวเองอะไรอย่างนี้คุณอัจฉริยะบอก

ท่านผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย
ทางตำรวจไซเบอร์บอกว่าไม่ยากนะฮะ
ถ้าจะตรวจสอบว่าใครเนี่ยไปแฮ็กเขาหรือไปเอาหกรหัสเขา
แล้วไปใช้โพสต์อะไรจากไหนจากในประเทศหรือว่าต่างประเทศ
นี่ครับพลโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่า
ผู้ที่เป็นผู้เสียหายอย่างกรณีของคุณแตงโม

คุณแม่ ค่ะ หรือญาติพี่น้อง ถือว่าเป็นญาติของผู้เสียหายเนี่ย

แล้วตำรวจไซเบอร์ก็สามารถตรวจสอบให้ทราบได้ว่า
บุคคลที่โพสต์คือใครโพสต์จากสถานที่ไหน
โพสต์จากเครื่องไหนอะไรยังไงไม่ยากนะ
แล้วตรวจสอบได้เลยตรวจสอบได้ไปถึงพวกไอคงไอคราวอะ
ที่ถือว่าเป็นมันสมองในการเก็บข้อมูลของผู้ที่เขาใช้

ท่านผู้ชมครับเราถามเกี่ยวกับเรื่องทางไอทีตรงนี้เนี่ย
ต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญ คุณหนุ่ยพงศุขหิรัญพฤกษ์นะครับ
พิธีกรชื่อดังผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีเจ้าของแบร์ไต

การที่ใครสักคนหนึ่งจะเข้าถึงไอคราวแล้วก็เฟซบุ๊ก

เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีรหัสรักษาความปลอดภัยแบบล็อกสองชั้น

เขาจะยืนยันกลับมาให้เรายืนยันอีกรอบนึง

มันจะเด้งมาที่สิ่งที่เราต้องตรวจสอบว่า
เอาคุณใช้อยู่ใช่ไหมคุณจะยืนยันใช่ไหม

มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแฮ็กไอคราวแบบแบบชั้นเดียว
คือต้องรู้รหัสผ่านต้องรู้
หรือว่าถือโทรศัพท์มือถือของเจ้าตัวเขาไว้
ก็คือกรณีนี้ต้องถือโทรศัพท์มือถือของคุณตังโมเอาไว้
ถึงจะสามารถอนุมัติให้ใช้รหัสผ่านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาฟังคุณหนุ่ยอีกทีนะฮะ
ทนายตั้มบอกว่าว่ากันว่าคนที่ได้ข้อมูลไปแล้วก็เอาไปโพสต์ต่างเนี่ยทั้งคลิปทั้งภาพเนี่ย
นี่เจ้าของแบร์ไตบอกว่าใครสักคนนึงหรือใครก็แล้วแต่
มันต้องยืนยันตัวตนต้องใช้รหัสผ่านสองชั้น
ต้องรู้รหัสผ่านแล้วต้องถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วย
อย่างกรณีของคุณตังโมเนี่ยต้องมีมือถือของคุณแตงโมอยู่ด้วย
ลองฟังคุณหนุ่ยนะครับ สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือผู้โพสต์ถือเครื่องที่คุณแตงโมเคยล็อกอินทิ้งไว้ จะด้วยเครื่องของเขาปัจจุบันเดิม
เป็นเครื่องที่เขามีประสบการณ์ login ค้างไว้ ก็จะสังเกตนะครับ เวลาคุณเล่น Facebook ไม่ว่าจะเป็นบนคอมพิวเตอร์หรือบนสมาร์ทโฟนเนี่ย คุณไม่ต้อง login บ่อยใช่ไหมครับ เพราะคุณเคย login ค้างไว้แล้ว คุณก็สามารถจะเปิดเครื่องขึ้นมาเล่นได้ ฉะนั้น ในประวัติศาสตร์ชีวิตที่ผ่านมา ค่ะ
ถ้าคุณแตงโมเคยไปล็อกอินไว้ที่เครื่องใครคนใดคนหนึ่ง
คนนั้นแหละครับจะเป็นคนที่สามารถจะโพสต์สิ่งเหล่านี้ออกมาได้

แต่ถ้าหากตรวจสอบจริงยังไงก็สามารถทำได้
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ามือถือคุณแตงโมอยู่ที่ใคร
คนนั้นนั่นแหละน่าสงสัยมากที่สุด
และเชื่อว่าหากผู้โพสต์อยู่ต่างประเทศ
มือถือคุณแตงโมอยู่เมืองไทยเนี่ย
คือยังไงก็นี่นั่นยิ่งเท่ากับว่ามันต้องร่วมมือกันแบบมากกว่าสองคน
คุณอยู่ต่างประเทศอีกคนอยู่เมืองไทยมันต้องมีการยืนยันรหัสกลับไปกลับมาอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับคือเราได้รับข้อมูลจากผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นแหล่งข่าว
ที่บอกกับไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ก่อนหน้านี้คุณแม่คุณแตงโมเนี่ยมาขอเบอร์โทรศัพท์ของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
จากบุคคลคนหนึ่งไปคาดว่าน่าจะโทรไปสอบถามเรื่องคดีที่แม่สงสัยหรือเปล่า
เกี่ยวกับปมสงสัยในคดีคุณตังโม
นอกจากนี้คุณแม่คุณแตงโมยังได้มอบโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโม ให้กับคุณอัจฉริยะด้วย
อันนี้แหล่งข่าวเขาบอกนะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้
หลังจากนั้นคุณอัจฉริยะได้ดึงข้อมูลจากมือถือทั้งหมดแล้วส่งต่อให้บังแจ๊ก
ที่สำคัญเนี่ยข้อมูลที่บอกกับเราเนี่ยบอกว่าบังแจ๊กยังโทรหาแม่คุณตังโมแทบทุกวัน
คุยกันเนี่ยวันหนึ่งเป็นชั่วโมง จนตอนนี้เหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทกันไปแล้วอะไรประมาณอย่างนั้น
อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาอ้างกับเรามาค่ะเราก็เลยถามคุณแม่คุณแตงโมเลยว่าเอ๊ะ
ข้อมูลนี้เนี่ยมันจริงหรือเปล่าแม่ คุณแม่คุณตังโมบอกกับเรานะครับบอกกับไทยรัฐทีวีว่ากระแสข่าวที่ว่าแม่เนี่ย
เพราะไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ถ้าถามว่า โทรไปคุยด้วยไหมถ้าจะโทรไปคุยด้วยแม่ก็ไม่มีเบอร์แล้วไม่เห็นจำเป็นจะต้องโทรไปด้วย ยืนยันว่าแม่ไม่เปลี่ยนทนายความ ทนายความคดีของคุณแตงโมเนี่ยยังคือทนายเดชาเนื่องจากแม่และทนายเดชาตอนนี้ สนิทสนมกันเหมือนเพื่อนไปแล้ว ไม่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกับที่
กระแสข่าวออกมา แม่เก็บไว้กับตัวเองหรือว่าแม่ได้เอาไปให้ใครที่ไหนยังไงไหมแม่
ที่บ้านคุณแม่ห่ออย่างดีไม่กล้าใช้ด้วยห่อห่อถุงอย่างดีเลยข้าวถุงผ้า อ่าเพราะว่าหนึ่งคุณแม่ใช้ไม่เป็น ข้อสองเนี่ยก็ยังไม่อยากไปจับของของเขาอะสงสาร ครับ ครับ

นี้เอง คือได้รับมาประมาณ

ที่ว่าที่ว่ากระติกลบไปอะ อืม
แม่ก็เพิ่งนึกได้นะเพิ่งนึกได้เพราะว่ามัน
ไม่ใช่โทรศัพท์เราไงเราก็ลืม ครับ เอาไปเปิดดูก็เปิด

ไม่มีไอดี อืม อืมคุณแม่ก็ดูได้แต่ภาพเท่านั้น
ภาพที่เขาถ่ายรูปกันตอนลงเรืออะไรเงี้ยคุณแม่คุณแม่ดูได้หมด แม่ได้เอาโทรศัพท์ไปให้

บ้าแล้วเออเนี่ยใครมาพูดล่ะ ก็นี่แหละฮะมีมีกระแส

ไม่รู้จักอัจฉริยะ คุณแม่จะไปให้เขาทำไม ครับ
อืม เออไอคนพูดนี่ใครแบบพูดบอกมาสิ บอกมาสิกระแสข่าวเนี่ย ไม่ รู้จักไม่เคยคุยไม่เคยอะไร โอ้ โห
มีคนบอกว่าแม่คุยกับบังแจ๊กทุกวัน
คุยวันละเป็นชั่วโมงเลยเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว

ก็แปลว่ามีการพูดคุยกันบ้าง

อ้าว อ้าว
แม่บอกไม่ได้คุยทุกวันนะคุยกันบ้าง

แต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไม่ได้เอาอะไรอะไรไปให้คุณอัจฉริยะอะไรเลย

สิคะแต่ว่าตัวละครก็ยังไม่หมดค่ะ

ต้องออกมาชี้แจงด้วยเพราะว่ามีคนนำคลิปเสียง

แต่คุณวันเนี่ยออกมาชี้แจงบอกว่ามัน
เป็นคลิปเสียงเก่าแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคดีอะไรเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวลองไปฟังหน่อยนะคะ แตงโม ตอนนี้พี่หนุ่มสะดวกคุยแล้ว หนูสะดวกคุยไหมครับโม มีคนบ้ามันเข้ามา ที่ มันมากล่าวหาว่าน้อง
ตำรวจตายอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็แฟนคลับพี่ก็เข้าไปเถียงเถียงกับมัน แล้วอยู่ๆมันก็ส่งข้อความแบบนี้มาในเฟซบุ๊กพี่เต็มไปหมดเลยอะ พี่ก็เป็นห่วงหนูเลยส่งให้หนูดู เดี๋ยวยังมีอีกเยอะ

ออกมายอมรับว่าคลิปเสียงที่ถูกปล่อยออกไป
เป็นคลิปเสียงของตัวเองค่ะ
เป็นการส่งข้อความเสียงไปในไลน์ อืม
คุยกันเรื่องส่วนตัวกับคุณแตงโม
ตั้งแต่ แปด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีที่แล้ว
แล้วตัวคุณวันให้คำปรึกษา
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณตังโมอะไรเลย
คุณวันอยู่บำรุงโพสต์ภาพแคปจากหน้าจอมือถือนะคะ
เป็นบทสนทนาผ่านทางไลน์ระหว่างคุณวันกับอีกคนนึง
คุณวันอ้างว่านี่คือบังแจ๊กค่ะ
ซึ่งรูปจากโปรไฟล์คล้ายกับที่มีคนออกมาบอกก่อนหน้านี้
ว่าเป็นไลน์ของบังแจ๊กครับ
ก็การคุยกันมันเหมือนกับว่ามีการส่งรูปคู่

แล้วก็บอกว่านอกจากรูปคู่ยังมีบทสนทนาที่คุยกัน

คุณวันก็เลยส่งเป็นคลิปเสียงกลับไป
แต่ไม่ได้ระบุเนื้อหาตรงนี้ว่าคืออะไรนะคะ
แล้วก็พิมพ์ ข้อความตามไปว่า อยาก เปิด อะไร ก็เปิดไป เลยครับ แตงโมตอนนี้พี่หนุ่ม สะดวกคุยแล้วหนูสะดวกคุยไหมครับ
ปลายทางส่งข้อความมาว่ามันมีคลิปมากกว่านี้
ผมกลัวป่าจะไม่มีที่ยืนเราคุยกันดีดีกว่า
โอ้โหมันเหมือนกับขู่ไง
คุณวันเลยส่งข้อความกลับไปว่ามีการข่มขู่ด้วยกลัวจัง
แล้วก็ถามต่อว่าจะขู่เอาเงิน
ปลายทางตอบกลับมาว่าผมมีตังค์อยู่แล้วครับ

คุณวันถามกลับไปว่าแล้วต้องการอะไร
ทางนั้นยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้ต้องการอะไร
ภาพทั้งหมดนี้นะคะคุณวันเนี่ยส่งต่อให้กับทนายตั้ม
คุณวันจะเคลื่อนไหวยังไงต้องตามต่อเพราะกลายเป็นว่าไปดึงคุณวันเข้ามาเกี่ยวด้วยทั้งทั้งที่คุณวันบอกว่า
คลิปเสียงที่เอาไปโพสต์เนี่ยมันเป็นคลิปเสียงเก่า
แล้วเหมือนกับไปคุยข่มขู่คุณวันเฉยเลย
ก็น่าแสดงว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเข้าถึงข้อมูลของคุณแตงโม

แม้กระทั่งรายละเอียดในไลน์ที่คุยกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว

ในกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะครับ
คุณแอนนาเนี่ยนะแล้วก็ทุกคนเลย
เขาออกมาโพสต์ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เคลื่อนไหวเลย
ประมาณว่าคือบุคคลคนนี้เป็นใครไม่รู้
แต่ถ้ามีหลักฐานว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ย
มันมีอะไรมากกว่านั้นถูกฆาตกรรมอะไรจริงเนี่ย

คือที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเหมือนกับปั่นกระแสนะ
คุณแอนนาตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับ

บอกว่าขอให้หยุดแอบอ้างชื่อแตงโม
แล้วทักหาคนใกล้ชิดอย่างฮิปโประเบิร์ต

ก็ขอให้ใช้ชื่อของตัวเองแล้วก็เปิดเผยออกมา

แล้วก็ยังโพสต์ข้อความของทนายสิทธาทนายตั้ม
พร้อมกับระบุว่าเชื่อทนายตั้ม
คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะครับ
ถามไปยังคุณฮิปโปด้วยคุณฮิปโป

ของคุณตังโมเนี่ยส่งข้อความมาหา

ยุ่งกับเฟสเขาทำไมเขายังไม่ตายอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ซึ่งคุณฮิปโปเนี่ยบอกไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้โต้ตอบ
ส่วนตัวแล้วคุณฮิโปบอกยังไม่ปักใจเชื่อ
ก็เหมือนเหมือนทิศทางมันจะไปทางทางนู้น
แต่ก็ณตอนนี้เราก็ไม่สามารถปักใจหรือปักทงเชื่อได้

เหมือนเข้าเข้าแอคเคาน์จริงของโมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
หลายคนก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็รูปบางรูปอย่างนี้มันเป็นรูปในวันเกิดเหตุ
ก็งงว่าทำไมถึงอยู่ดีมันถึงแบบหลุดออกมาได้ขนาดนี้
แต่คราวนี้เราแค่สงสัยว่า

วัตถุประสงค์ต้องการอะไร
อย่างที่เคยย้ำไปค่ะว่าถ้า

หลักฐานว่าเออช่วยให้คดีมันแบบกระจ่างมากขึ้นหรือขี้คายอันนี้ก็ต้องขอบคุณแต่ถ้าแบบแต่ถ้าไม่ใช่
แบบแต่ปั่นป่วนอะเออก็เลยแบบงง ส่วนคุณพุดเดิ้ลนะครับนี่ก็เพื่อนสนิทคุณแตงโมอีกคนนึงยืนยันกับเรานะครับบอกว่าไม่รู้รหัสเข้า เฟซบุ๊ก หรือว่า ไอ จี ของ
คุณแตงโมเลย แล้วก็เปิดเผยข้อความที่คุยกับบุคคลปริศนาที่ใช้ไลน์ของคุณแตงโมด้วยนะ นี่ไปใช้ไลน์คุณแตงโมได้ด้วยนะบุคคลคนนี้นะครับเราก็ถามว่าเออเชื่อไหมว่าคนอืม
ก่อเหตุคนนี้กำลังที่ถูกกล่าวถึงอยู่
จะเป็นใครอะไรยังไงนะเธอบอกว่าก็มีความเป็นไปได้สูงเนื่องจาก
สามสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบุคคลคนนี้เนี่ยเคยโทรมาหาเธอด้วย
มีเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับแตงโมหรือเกี่ยวข้องกับคดี
แตงโมอะไรอย่างเงี้ยมีคนฝากเขามา เราก็เลยบอกว่าพี่พูดได้
กับที่ทางทางเอ่อทางตำรวจหรือทางโรงพักได้เลยเราจะ
ได้เป็นมีมันจะได้มีพยานเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคุณพี่จะ
สบายใจอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เราต้องคุยแค่สองคนเท่านั้น

ครูเลื่อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณพี่สักพักค่อยโทรกลับมาใหม่ได้ไหม

แล้วก็เขาก็โทรกลับมานะคะแต่ว่าพุดเดิ้ลไม่ได้รับ
แต่พอพุดเดิ้ลโทรกลับไปเขาก็ไม่รับเหมือนกัน
พุดเดิ้ลก็เลยไม่รู้ว่าว่าว่าเขาจะพูดถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายืนยันตัวเองเลยไหมครับว่าเขาคือบังแจ็คอย่างเงี้ยครับพี่ ใช่ค่ะเขาเขาพูดเขาพูดชื่อค่ะ อ่าคุณพุดเดิ้ลก็เลยวอนไปยังบุคคลปริศนาคนนี้นะครับบอกให้หยุดพฤ
เถอะที่ทำอยู่เนี่ยมันเหมือนสร้างความปั่นป่วนไง

เรื่องคุณแตงโมถูกฆาตกรรมถูกทำร้ายอะไรยังไงจริง
คุณก็เปิดเผยเลย แต่ที่ทำทุกวันนี้มันเหมือนแบบปั่น ค่ะ

ทำให้อะไรดีขึ้นอะไรประมาณอย่างนั้น แต่คุณผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาคุยสงสัยมาก
แล้วโทรศัพท์มือถือของคุณตังโมอยู่กับใครอะ
เห็นคุณแม่บอกได้คืนจากตำรวจมาแล้ว
แต่ก็ไม่เคยไปยุ่งไม่ได้รู้ระหกรหัสไม่ได้รู้อะไรทั้งสิ้นเรื่อง เออแต่คุยไปคุยมาหลายคนวิเคราะห์ว่ามันหมายความว่ามันต้องเคลื่อนไหวผ่านมือถือด้วยสิ ก็เขาอาจจะเอารหัสแล้วไปใช้ใช้ คอมเครื่องอื่นโทรศัพท์เครื่องอื่นหรือเปล่า ไปใช้ไปล็อกอินกับ
ทีนี้เราให้อดีตในตำรวจมือปราบวิเคราะห์ดีกว่า
ว่าใครอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังในการโพสต์เคลื่อนไหวในโลกออนไลน์
แล้วก็ใช้แอคเคาน์ของคุณตังโมนะคะ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ครับ
ก็บอกว่าคือเชื่อว่ามันต้องมีคนอยู่เบื้องหลังต้องการกระแสโปรโมตตัวเอง
ฝากเตือนไปเลยค่ะหยุดเถอะผลเสียตามมาเยอะแน่
นี่ไม่รวมความผิดทางกฎหมายนะสร้างหลักฐานเท็จนะ
ส่วนที่คุณอัจฉริยะเดินหน้าต่อในเรื่องรอยแผลที่ขาของคุณตังโม
ว่าเป็นเหตุฆาตกรรมเนี่ยค่ะ ครับ
ท่านพลตำรวจตรีวิชัยก็แนะนำเหมือนกันว่าหยุดเถอะหยุดได้แล้ว
เห็นทีไรรู้สึกอายแทน
อยากจะฝากเตือนสองกลุ่ม กลุ่มคนที่กระทำพวกนี้
ผมว่าเลิกได้แล้ว ต่อไปคุณจะเสียหายแล้วคุณก็จะติดคุก
มันไม่มีประโยชน์ไม่อยากเอ่ยชื่ออัจฉริยะและผมไม่รู้ว่าอัจฉริยะจะพูดไม่พูด
แต่คนที่คิดแบบนี้ผมว่าไร้สาระถ้าผมเป็นเขานะผมอาย ผมละอาย
ผมว่าคุณเลิกได้แล้วคุณละอายควรละอายตัวเองมั้ง ทีมข่าวของเราได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ค่ะเขาบอกว่ารูปที่หลุดออกมาทั้งใน Facebook ไอ จี ของคุณแตงโมทุกอย่างทุกรูปทุกคลิป มีอยู่ในสำนวนการสอบสวนที่ตำรวจส่งมอบให้กับอัยการเรียบร้อยแล้วครับ
มีรูปเป็นพันรูปอะค่ะแม้กระทั่งรูปเท้าของคุณตังโมทาเล็บสีแดงที่คุณตังโมถ่ายเอาไว้สามรูป
พอเห็นรูปที่โพสต์ออกมาคนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าไม่แปลกใจ

ว่าคนที่ปล่อยภาพต้องการให้ทางอายการนนทบุรีชะลอการสั่งฟ้อง
วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้อันนี้แหล่งข่าวบอกนะ
นี้ที่ตำรวจเนี่ยสรุปสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องอายการไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
อายการท่านสั่งสอบเพิ่มนะฮะสั่งสอบเพิ่มนะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาในคดีไปพบพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีนะครับ
หลังอายการนนทบุรีสั่งให้พนักงานสอบสวนในส่วนของคุณปอเนี่ยให้แจ้งข้อหาเพิ่ม
ข้อหาเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสอง
ใช้เวลาให้ปากคำอยู่สักเกือบชั่วโมงนะครับ
คุณปอกับทนายความก็ออกมาจากห้องสอบสวนนักข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานต่างๆในคดีคุณอัจฉริยะ
หรือจะไปงานชาปนกิจคุณแตงโมไหมยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้ นี่ฮะ
แต่คุณปอไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะครับ

วันนี้ก็มาพบพนักงานสอบสวนเหมือนกันนะครับ

คุณแซนบอกว่าเดี๋ยวขอพบเจ้าหน้าที่ก่อนเดี๋ยวจะมาให้สัมภาษณ์

มาถึงตอนบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
คุณแซนบอกว่าวันนี้มาให้ปากคำพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม

เป็นการสอบเพิ่มตามคำสั่งของอายการ
ขณะเดียวกันเรื่องคดีเนี่ย
นักข่าวถามคุณแซนว่ากังวลไหม
หลังจากมีการโพสต์รูปโพสต์คลิปต่างผ่านเฟซบุ๊คคุณแตงโม
คุณแซนบอกไม่หนักใจไม่กังวล
แต่รู้สึกเหนื่อยเท่านั้นที่ต้องมาเจออะไรกับเรื่องเดิม
ส่วนงานชาปนกิจของคุณแตงโมจะไปหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวฟังคุณแซนนะฮะว่ายังไง
รีบเอาออกมาหน่อยเนาะเพราะว่าไม่กลัวเลยอะกลัวว่าจะไม่มีอีกแล้วก็ช้าอีกอะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ให้การ ตำรวจก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เห็นจะต้องมีปัญหากับ
ให้สอบผู้ต้องหาเพิ่มเนี่ยส่งให้อายการจังหวัดนทบุรีนะครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็คือพรุ่งนี้